กลับมา

สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการก๊อปไม่ตก
ช่วงนี้เช่นเคยค่ะ ช่วงของนี้ของเราคือ โชว์ ครับ โชว์โชว์
คือถามมาเหมือนเดิมสมัครยังไง
ก็เนี่ยเขียนให้แล้วค่ะดูไปไอ้ตามนั้นนะคะ อ่านะฮะ
และสองท่านมารอเราแล้วฮะ คุณแจ๊ดและหนูเล็ก
วันนี้เป็นเพื่อนของคุณแจ๊ดมาเอง

เพื่อนเต็มเลยวันนี้เพื่อนมา จริงเหรอ?

รู้จักคนเยอะ ครับผม เออ

โชว์สุนัขเชิญเลย ฝากก่อนค่ะ อ่าเชิญเชิญทางนี้ฮะเชิญนี้ฮะเชิญนี้ฮะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่หวานนะ พี่หวานนะฮะ แล้วสองคนนี้ สวัสดีค่ะ ค่ะ

อันนี้น้องนี่เขาก็จะเอ่อเขา
เขาเขาเป็นผู้ช่วยในการไต่ถัง
เดี๋ยวเขาจะช่วยน้องป๊อปเดี๋ยวเขาจะมีพี่ป๊อปเนี่ยมา

ใช่ใช่ใช่แล้วก็ตัวนี้เขาจะไต่เชือก
วันนี้มามามามากันกี่ท่านฮะ

เอาขอเชิญเลย ขอเชิญครับ เชิญ

สถาบันอะไรหน่อย อยากจะรู้สถาบันนะคะ

เออ คนนี้ชื่ออะไรฮะ

คนนี้ค่ะ เอ้ยหา โอ้ย คนนี้เหรอคะ

โอเคงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวให้ โชว์แต่แต่แต่ละตัว ค่ะ

อ่าเปิดเวที ให้เลยเชิญครับอะ แล้วเดี๋ยว ของของพี่หวานเสร็จนะ

ครับค่ะ

ให้สุนัขของเราทำได้อย่างนี้เนี่ยคือเอาจริงแล้วเนี่ยฝึกได้ทุกตัวไหม อืมถ้าเป็นหมาใหญ่ไม่ได้ค่ะถ้าหมาใหญ่ ใช่ หมาใหญ่ไม่ได้ อ๋อ ก็เกินต้องไม่ต้องหมาเบาเนี่ย หมาเบา

มันจะต้องใหญ่กว่านี้ เขาจะมาทำอะไรท้าทายอะไรกัน ยังไงวันนี้ผมบอก
เลยเห็นโชว์อย่างนี้นะฮะ สิ่งที่เราจะท้า
นี่ยากยิ่งกว่านี้หลายเท่า เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะให้น้องสุนัขตัวหนึ่งเดินไปหาพี่ตุ๊ก พี่ตุ๊กเนี่ย คือ ตัวไหนล่ะ

ถามว่าจะทานข้างซ้ายหรือข้างขวา
เอาเข้าที่ไปก่อนเพราะเดี๋ยวจะปะปนกับน้องสุนัขที่ออกมา แค่ตัวเดียว เดี๋ยวจะแยกไม่ออก ส่วน แยกไม่ออกเอก
วันนี้นะฮะของ พี่หวานนะนะฮะ เราท้าแค
ว่าจะเดินไปกินหรือไม่เท่านั้นเอง คืออย่างนี้คุณผู้ชมต้องเล่าก่อนว่าสุนัขเนี่ยนะฮะปกติแล้วถ้าหากว่าอยู่

มีครูฝึกมาด้วยเนี่ยเขาไม่ค่อยกล้าเดินไปทานอาหารคนอื่น เออ เพราะฉะนั้น ก็ คือ ไม่ คุ้นเพราะฉะนั้นนะ ฮะคือของพี่ ใช่ ใช่ เพราะว่าอัน นี้อ๋อ ไม่คุ้นไม่ คุ้น เรา

ก็ไม่ทานนะฮะเอาละ เอาคนไหนดีฮะคน ไหนดี ป๊อป เอาคนไหนแล้วเอาเข้า มาเลยค่ะ เนี่ยค่ะป๊อปคอร์นค่ะ
คอร์นมาปรบมือ เอาละฮะ เอาละคุณแจ๊ดหนูเล็ก

ป๊อปคอร์นไปกินเลยลูกไปหนึ่งสองสามไป ขวา ซ้าย ได้ได้ เลียจนไม่เห็นเส้นเลือดมือ อ้าว เพราะฉะนั้น นะครับสุนัขของพี่หวานทำสำเร็จนะฮะรับไปเลย สามพัน บาท พี่ หวานปกติต้องไม่เดินไปกินไม่ใช่เหรอเกิดอะไรขึ้น ขอบคุณค่ะวันนี้ไม่ปกติ เอา
นำไปฝึกได้ที่ไหนยังไงบ้างครับ ครับ ผม อ่า โอเค ติดต่อไงฮะ เบอร์โทรเบอร์โทรบอกได้เลยครับ อยู่รามอินทรา ค่ะ ค่ะ อะก็ถ้าสนใจนะคะหรือว่ามีปัญหาเกี่ยวกับน้องหมา
อยากจะปรึกษาก็ได้นะคะ ไม่ต้องฝึกก็ได้
ค่ะ โทรมาปรึกษาได้นะคะ ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก หก ค่ะ อืม ค่ะ คือบางบางคนเนี่ย

ให้เดินให้วิ่งให้อะไรอย่างเงี้ยเป็นหลักแต่ก็คือแก้เอ่อแก้ เรื่องเรื่องนิสัย ก็ได้ เอาขอบคุณมากครับ พี่หวานขอบคุ ณครับ ขอบคุณครับ แก้ พฤติกรรม ใช่ค่ะ อะขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะอ้าวบทลงโทษวันนี้พี่ไม่ทราบนะพี่หวานเชิญค่ะขอบคุณค่ะ เออ อะบท ลงโทษฮะ เออ เดี๋ยวแต่ว่า คือเมื่อกี้บอกแล้วว่าเอามือซ้ายอะแม่ ก็เมื่อกี้เขาก็กินทรายเหมือนกันนะ เขากินมือขวาก่อนนะ ทำไมไม่ยื่นบอกให้ยื่นนะ เอ้า เมื่อกี้เราถามว่า สุ
ตั๊กจะกินมือไหนทีหลัง
อมรับ ไง บทลงโทษนี้ชื่อว่าสี่สลึงเป็นหนึ่งบาท เห็น ไหมล่ะ โอ้ ดูท่าไม่เห็นหน้าโหดอะไร ไม่โอด เชิญชมได้เลยครับ จะอะอะ เออ ในเนี้ยมีเหรียญสลึง

แล้วก็เป่า เป่าแล้วก็คาบเอาเหรียญสลึงออกมาอ้าวหนึ่งสองสามเอาเลยครับเออเออเออ ไอ้หนูเล็กแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง เวลาเป่าเนี่ย เวลาเป่าอะเป่าเอียงซ้ายเอียงขวาเอียงซ้ายเอียงขวามันจะเคลียร์แป้งมันจะไม่โดนหน้า เรา เฮ้ยสุด ยอด อ๋อคือคือเมื่อกี้จันบอกน้อง